จำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้คุณจำ
ผิดโน้ตผิดคีย์ไปหมดเลยใช่ไหมเออเพลงคุณลำไย
นะคะของนี่เลยพี่ลูกนกสุภาพรนะคะจะบอกว่าปีหนูทอง
ปีนี้หกสามนี่แหละเราอาจจะได้ฟัง
ผลงานใหม่ของพี่นกก็ได้นะคะเพราะว่าเธอเนี่ยเตรียมจะปล่อยซิงเกิ้ลใหม่
ให้แฟนได้ฟังแน่นอนนะคะพร้อมเปยมาด้วยว่านะ
ว่าจะอาจจะดึงลูกสาวสุดที่รักน้องนิชาค่ะมาร่วมฟิเจอร์ริ่งด้วยนะคะ
ยังไงก็ต้องทำดูหน้าดูหน้า ต้องทำแน่นอน
เตรียมแล้วก็หาเนื้อเพลงมีคนเอาเพลงมามาให้หลายคนละ
ไม่ใช่แค่ทุกคนคิดถึงพี่แต่พี่คิดถึงทุกคนมาก
ไม่ไม่เข็ดเพราะว่าเป็นอาชีพที่เรารัก
ในเมื่อลูกชอบเราก็ต้องตอนนี้จะพยายามดึงเขา
แล้วก็จะสอนเขาฝึกเขา
ก็เดี๋ยวขอรอฟังผลงานแล้วกันนะคะ

เชื่อว่าแฟนหลายคนเนี่ยรอฟังผลงานอยู่แน่นอนนะคะ

ใช่แล้วห่างหายไปนานก็เดี๋ยวรออัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะคะ